ค่ะน้องเดมี่แล้วก็น้องดีแลนด์นั่นเอง
ครอบครัวนี้พี่น้องรักกันรักกัน
แล้วก็เวลาออกมาในคลิปได้เห็นความฮาแล้วก็ความน่ารักกันตลอดเลย
อย่างล่าสุดบอกเลยว่าไม่ได้ฮาธรรมดานะ

นี่ช่องแบบว่าทำกับข้าวทำอาหารคุกกิ้งโชว์ของเขานะ
พี่ดีแลนด์แล้วก็น้องเดมี่เป็นรายการทำอาหารค่ะ
ไม่ธรรมดาลีลาการทำอาหารทำขนมดูคล่องแคล่วนะ
เรื่องการพูดจาฟิลแบบเป็นพิธีกรดำเนินรายการไง
คุณพ่อก็เป็นพิธีกรบ่อยไงคุณแมททิวนะฮะ
เรื่องการพูดนี่ก็บอกเลยว่าสเต็ปดีไม่แพ้คุณพ่อเลย
ถอดแบบคุณพ่อคุณแม่มาเป๊ะเลยนะ
ล่าสุดเจอคลิปวิดีโอครอบครัวนี้
ขณะที่กำลังทำกิจกรรมว่ายน้ำกัน

บอกเลยว่าเด็กกับน้ำเนี่ยคุณค่ะ
แล้วก็เลยตั้งใจเรียนแบบสุดเลยนะฮะ
เด็กบางคนอาจจะกลัวน้ำบ้างนะกลัวกล้า
แต่บอกเลยว่าต่อให้เป็นครั้งแรก
เดมี่ดีแลนด์กระโดดน้ำกระจายคุณผู้ชมค่ะ
เดมี่ก็ไม่หวานอย่างที่บอกไปกล้าหารสุด
ตัวจิ๋วแค่นี้กระโดดน้ำแบบไม่ต้องลังเลเลยค่ะ
ดำน้ำได้ไม่เลวเลยทีเดียวไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
เลยไหนฟ้าฟ้า หนึ่งสองสาม go. คือจะบอกว่า

เก่งมากจริง
เป็นแบบว่าพี่ป้าน้าอาจะโดดนี่คือต้องคิดก่อนนะไม่กล้าจริง

อันนี้สนับสนุนทุกกิจกรรมที่ลูกชื่นชอบนะคะสุดยอดไปเลยค่ะ
แต่ดีนะนะฝึกให้เด็กว่ายน้ำเป็นนะคะ